ของสามีภรรยามีให้เห็นไม่เว้นแต่ละวัน
ล่าสุดเกิดขึ้นที่ชุมพรคุณผู้ชม

แต่ล่าสุดอดีตสามีต้องการจะไปง้อขอคืนดี

ชักปืนออกมายิงพ่อตาเสียชีวิตยิงอดีตภรรยาตัวเองและคนในครอบครัวของอดีตภรรยา
ร่วงเป็นใบไม้ร่วงทีละคนเลยนะฮะเหตุการณ์นี้มีทั้งคนเจ็บและคนเสียชีวิต

บ้านชั้นเดียวริมถนนสายวังตะกอพระโต๊ะตำบลวังตะกออำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร
กลายเป็นสุสานฝังร่างของนายพิชัยเอี่ยมสำอางหรือนายแดงอายุห้าสิบเก้าปี
ถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามอมอเข้าหน้าอกเหนือราวนมขวาและซ้ายข้างละหนึ่งนัด
กลางหลังหนึ่งนัดและเอวหนึ่งนัดนอนคว่ำหน้าเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มของเมื่อวาน และงานนี้มีคนเจ็บอีกสามคนที่หนีไม่พ้นคมกระสุน หน่วยกู้ภัยหามส่งโรงพยาบาลหลังสวน คนเจ็บทั้งสามคนประกอบไปด้วยนายอนุวัฒน์โพทองอายุสิบเก้าปีซึ่งเป็น
ยของผู้ตายโดนยิงสองนัดเข้าที่บริเวณขาขวานางสาวอังคณาพวงแก้วอายุสี่สิบเก้าปีถูกยิงหกนัด
เข้าที่ขาแขนและราวนมอาการสาหัสและนางสาวนิสาเอี่ยมสำอางอายุสามสิบเจ็ดปี
ลูกสาวของผู้ตายโดนยิงที่หัวเข่า
ในจุดเกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่ใกล้ศพสองปลอก
ตรงบันไดทางขึ้นบ้านหนึ่งปลอกที่หน้าบ้านพบแมกกาซีนตกอยู่หนึ่งอันไม่มีกระสุนหลงเหลืออยู่เลย
ว่าคนร้ายเหนียวไกลจนหมดแม็กซ์
กระจกหน้าต่างหน้าบ้านถูกกระสุนแตกร้าวสามรูมีเศษและปอกกระสุนตกอยู่เกลื่อนบ้าน
บันทึกไว้เป็นหลักฐาน
พยานที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่าคนร้ายไม่ใช่ใครที่ไหน
คือนายวัชราจีบรรจบหรือนายเอกอดีตสามีของนางสาวนิสาที่เลิกรากันไปนานนับสิบปี
ก่อนเกิดเหตุนายเอกพาลูกชายวัยสิบขวบซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้าน
เพื่อตามง้อขอคืนดีกับนางสาวนิสาแต่การง้อกลับไม่เป็นผล
สุดท้ายนายเอกจึงชักปืนที่พกติดตัวมาจ่อยิงพ่อตาและคนอื่นล้มเป็นใบไม้ร่วง

ขณะที่พยานอีกคนบอกว่าตอนนั้นเห็นท่าไม่ดี
จึงวิ่งหนีเข้าไปหลบภายในบ้านทำให้รอดตายมาได้
ห่วงนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามนัด
สลดคนถูกยิงล้มจมกองเลือดนอนเรียงรายกันหลายคน
ตำรวจตามล่าในเอกเดียวนั้นแต่เพียงข้ามวัน
นายเอกก็ติดต่อเข้ามอบตัวกับตำรวจสพกาญจนดิตจังหวัดสุมราชธานี
เข้ารับทราบข้อกล่าวหาฆ่าคนตายโดยเจตนาและพยายามฆ่า
ความผิดต่างกรรมต่างวามระเนื่องจากมีคนตายและคนเจ็บหลายคน
งานนี้เจ้าตัวให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
โผล่เข้ากอดแม่ทั้งน้ำตาอ้างว่าระงับอารมณ์ไว้ไม่อยู่
มีปัญหากันเรื่องเงินเงินทองทองแถมโดนหลอกและยอมรับกรรมที่ทำลงไป
อารมณ์โกรธและโมโหมร้ายมีแต่เรื่องหายนะ
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน